นักกีฬาผู้หญิงโดยเฉพาะจากประเทศมุสลิม
ก็ได้ถูกจับตามองเป็นพิเศษนะครับ

ที่ผู้หญิงมีข้อจำกัดมากมายในการที่จะเล่นกีฬา
เดี๋ยวผู้หญิงในประเทศมุสลิมเหล่านี้

อย่างกลุ่มนักปั่นจักรยานหญิงจากอาฟกานิสถาน
ถึงแม้จะไม่ได้มาโอลิมปิกในครั้งนี้

ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ในสมัยการปกครองของตอลิบาน
และตอนนี้ก็ยังมีคนไม่เห็นด้วย

เพื่อแสดงสิทธิที่เท่าเทียมของสตรีครับ
นี่คือภาพของนักกีฬาปั่นจักรยานหญิงทีมชาติอัฟกานิสถาน สิบ คน
ที่กำลังซ้อมปั่นเพื่อเตรียมแข่งขันในวันปีใหม่ของชาวเปอร์เซีย
โดยตั้งเป้าจะปั่นเป็นระยะทาง สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร
จากกรุงคาบูไปถึงเมืองมาซาอิชาลีฟ

ซึ่งเป็นที่ที่ประชาชนหลายพันคนจะร่วมเฉลิมฉลอง
นักปั่นหญิงที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีกลุ่มนี้
ที่กีดกันผู้หญิงอัฟกันออกจากการใช้ชีวิตในที่สาธารณะ
ซึ่งรวมถึงการปั่นจักรยาน
ที่ถูกบอกว่าเป็นการทำลายเกียรติของครอบครัว
มาซูมาอลิซาดาอายุ สิบเก้า ปี

เธอภูมิใจว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่
จะกลายเป็นตัวอย่างให้กับผู้หญิงอัฟกันคนอื่นๆ
อลิซาดาเป็นชาวจังหวัดปาวาน
ใช้ชีวิตหลายปีอยู่ในอีรานในฐานะผู้ลีภัย
ที่อิหร่านอลิซาดาหัดปั่นจักรยาน
และใช้เป็นภาษณะเดินทางไปโรงเรียนทุกวัน
เมื่อเธอและครอบครัวกลับมายังอัฟกานิสถานบ้านเกิด
หลังการพ่ายแพ้ของตอลิบันในปี สองพันห้าร้อย
ครอบครัวของอลิซาดาสนับสนุนให้เธอปั่นจักรยานต่อไป
และขณะนี้อลิซาดาหวังว่าการเข้าร่วมทีมชาติของเธอ
จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงอัฟกันคนอื่น
ตระหนักถึงสิทธิของตัวเองและเข้ามาสู่กีฬาชนิดนี้มากยิ่งขึ้น
ส่วนรุกซาฮาบิบไซอายุ สิบแปด ปีเผยว่า
ขณะนี้ทีมนักปั่นหญิงเผชิญกับปัญหาหลายอย่าง
พวกเธอต้องการการสนับสนุนจากรัฐบาลในเรื่องเส้นทางฝึกซ้อม
เพราะนักกีฬาไม่สามารถซ้อมปั่นบนถนนในเมืองได้จากการถูกคุกคาม
พวกเธอต้องการออกมาฝึกซ้อมนอกกรุงคาบู

ผู้อำนวยการสมาพันธ์จักรยานอัฟกานิสถานและผู้ฝึกซ้อม
ตัดสินใจฟื้นกีฬาปั่นจักรยานขึ้นมาอีกครั้ง
และตั้งทีมนักปั่นหญิงขึ้นมาในปี สองพัน
เขามีภาพฝันให้การปั่นจักรยานของผู้หญิงบนท้องถนนกลายเป็นความจริง
โดยให้นักกีฬาหญิงทีมชาติทั้งสิบคน
ปั่นจักรยานไปตามท้องถนนใน สี่ จังหวัดจากทั้งหมด สามสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของชาวชีอะฮาซาร่า
ชนกลุ่มน้อยในอัฟกานิสถานซึ่งไม่ได้มองว่าการปั่นจักรยานเป็นเรื่องต้องห้ามของผู้หญิง
ซาดิกิเชื่อว่านักกีฬาหญิงทั้ง สิบ คน เป็นผู้ส่งสารสันติภาพ
พวกเธอปั่นจักรยานทุกวันจากหมู่บ้านหนึ่งไปสู่หมู่บ้านหนึ่ง
เพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้การต่อสู้ในอัฟกานิสถานยังดำเนินอยู่
แต่พวกเธอก็จะไม่หยุดส่งผ่านความหวังแห่งสันติภาพไปยังชาวอัฟกานิสถานที่เหลือ
ทีมนักปั่นจักรยานหญิงทีมชาติอัฟกานิสถาน
ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบลสันติภาพ สองพันสิบแปด
โดยสมาชิกสภานิติบัญญัติของอิตาลี
นี่เป็นเวทีสากลที่จะทำให้คนทั่วโลกได้ตระหนักและหันมาสนใจ
ถึงปัญหาความรุนแรงและสถานการณ์การถูกกดทับสิทธิ ที่ผู้หญิงในอัฟกานิสถานต้องเผชิญ
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน